มาดูหนุ่มหล่อแฮนซัมมาสแมนกันบ้างดีกว่ากับพี่เอกรังสิโรธนะคะ
พี่เอกเนี่ยเขาบอกเลยพี่ขอเคลียร์ ขอ เคลียร์จริงๆนะแจ๊คยัง ไงคะ
เพราะอะไรขอเคลียร์พื้นที่ตั้งโต๊ะบวงสวงกันไปเลย
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคุณผู้ชมค่ะ
พี่เอกแกเข้าป่าใช่ไหมต้องไปถ่ายทำในป่าในดงค่ะพี่แก
ก็ต้องตั้งโต๊ะบวงสวงไหว้เจ้าที่เจ้าทางซะหน่อย
คือเรื่องราวเป็นแบบนี้นะคะคือพี่เอกต้องเข้าป่าไง
และแน่นอนว่าหลายคนก็สงสัยว่าพี่เอกมีวิธีอะไร
รับมือกับสิ่งต่างที่เราเนี่ยมองไม่เห็นกุ๊กกุ๊กกูเป็นต้น
พี่เอกเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าอันนี้ค่ะเป็นความเชื่อส่วนตัวของพี่นะ
ในทุกเช้าย้ำเลยนะว่าในทุกเช้าก่อนเริ่มถ่ายทำ
ก่อนจะลงมือทานข้าวเช้าด้วยซ้ำเลยนะ
ที่ต้องให้ทีมงานตั้งโต๊ะบวงสวง
เพื่อไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางให้ท่านช่วยเปิดป่าให้
การทำงานจะได้ราบรื่นผ่านพ้นไปด้วยดี
และทุกครั้งกองของพี่เนี่ยบอกเลยว่า

การที่เรา กลับไหว้
อันดับแรกทุกเช้าก็จะต้องบวงสวงกัน

เจ้าที่เจ้าทางก่อนอันนี้ก็ต้อง ต้องจริงจังนะฮะ
ต้องใช้หัวใจต้องระลึกถึง เจ้าที่เจ้าทางจริง

แล้วเรามีความรู้สึกว่าอะไรที่จะเป็นอุปสรรค
ก็จะมั่นใจว่าจะเบาบางลงไป
อีกเรื่องก็คือเรื่องของฟ้าฝนครับ
กราบไหว้ รอบเช้ารอบหนึ่งแล้ว
ถ้าท่านมาต้องอีกรอบหนึ่ง
ก็ค่อนข้างบังเอิญบ่อยที่เราก็รอดพ้นจากสายฝนมาได้ เชื่อเนาะ เออนะคะ ทั้งสายฝนเอ่ยทั้งสิ่งที่มองไม่เห็นเอ่ย ใดๆก็แล้วแต่ไม่ลบหลู่ ค่ะ